คุณผู้ชมทีนี้พาไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
คลิปนี้เนี่ยอยากให้ดูโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกเด็ก

น้องเปิดประตูรถวิ่งลงมาเลยค่ะ
สุดท้ายโดนรถชนนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีมาก
ไม่เจ็บสาหัสไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต

คือเหมือนน้องวิ่งไปชนรถเอง วิ่งชนรถ
เนี่ย คือโชคดีที่เข้าด้านข้างนะคะ

นี่เห็นไหมจังหวะนี้ลงมาเองเลยอะ
นี่ไงโชคดีแล้วเข้ามาเช้าด้วยนะ

ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
นี่คุณดูคลิปนี้แล้วก็นึกถึงลูกชายของตัวเอง

ใช่แล้วยิ่งเด็กผู้ชายเนี่ยโอ้โหจับยากมาก
คุณผู้ชมคลิปนี้นะคะถูกโพสต์
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทองนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามเจ้าของห้าง
คือคุณปรเวศคารววิชัย

ไม่มีคนเสียชีวิตแต่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ

ก็โพสต์เตือนภัยไงโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์ไง
อยากฝากคลิปนี้ในเพจข่าวเล่าเรื่องอ่างทอง
ไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ให้ช่วยกันดูแลบุตรหลานให้ใส่ใจนะคะ
คลิปนี้เป็นบทเรียนอย่างดีมากเลยนะ
ให้เพิ่มความระมัดระวังเรื่องของรถเรื่องของรา

ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ
ถ้าเกิดว่ามีลูกเด็กมีผู้ใต้ปกครองเด็กเนี่ย
ก็ต้องดูแลกันก็ต้องใส่ใจกัน
อย่างที่คุณรัชพรบอกไปก็ต้องมีชายล็อกใช่ไหม

ผู้ใหญ่ต้องเป็นคนเปิดแล้วต้องจูงเด็กลงมาเลยนะจากรถ
เพราะว่าเหตุการณ์คุณพ่อคุณแม่เองก็ละเลย
ให้เด็กนั้นเปิดลงมาเองโดยที่พ่อแม่ไม่ได้ไปดู
ว่าลูกลงยังไงมีรถผ่านมาไหมอะไรแบบนี้

เพราะบางเหตุการณ์เด็กถูกรถทับตายก็มี
ใช่ค่ะ นะฮะระวังกันด้วยแล้วกัน
มีผู้ปกครองเข้ามาซื้อของด้านในร้าน แล้วก็มีบุตรหลานปล่อยบุตรหลานเนี่ยวิ่งกลับไปที่รถคนเดียว ทีนี้พอเด็กหยิบของเสร็จธุระจากรถก็วิ่งออกมาโดยที่ไม่ดู ก็ ห่างจากผู้ปกครองด้วยครับ ก็ก็ต้องฝากเตือนผู้ปกครองทุกคนนะครับ ให้ระมัดระวังบุตรหลานของท่านด้วยเพราะยิ่งช่วงนี้คือเหมือนอุบัติเหตุมันมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลานั่นแหละครับหรือว่าเด็กกับรถไม่มีความระมัดระวังอยู่แล้ว ก็เคสต่อคือคือคือก็ห่วงครับอาจจะไม่โชคดีอย่างที่ทุกเคสไปน่ารักน่ารัก อืม ระมัดระวังกันด้วย
นะคะนี่หลายคนเมื่อวานเนี่ยเล่าข่าวนี้ไปคุณผู้ชมก็บอก
เหมือนกันว่ามีลูกเลยนะต้องคว้าเอาไว้เลย ล็อกเอาไว้ ใช่
จริงเลยห้ามปล่อยให้หลุดมือเพราะว่าไม่งั้นมันเกิดอาการ

คือเราต้องลงก่อนแล้วค่อยเอาลูกลงมา